ที่เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ

เขาเครียดเรื่องแรกก็คือเขาถูกหลอก
ไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ต้องเสียเงิน

เครียดสองก็คือเขาก็คงจะเข้าใจผิด
คิดว่าภรรยาของเขาไปแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น
ถึงขั้นขับรถหอบลูกหนีพาลูกหนี
ภรรยาก็โอ้โหแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยกันออกตามหา
สุดท้ายเจอนะคะแล้วพอแม่ลูกได้เจอกัน

นี่ค่ะลูกชายสามขวบเองคุณผู้ชม

ก็คือพ่อหอบลูกขับรถพาหนีไปเลย
ก็เหมือนกับเข้าใจผิดคิดว่าเมียไปคุยกับผู้ชายคนอื่น

ตามหากันทั้งคืนค่ะแล้วพอเจอเนี่ยด้วยความดีใจนะคะปลอดภัยทั้งคู่
เจอสองคนก็คือพ่อลูกที่อ่างเก็บน้ำตาหมู่
ตัวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยตามหาเขาตามหากันทั้งคืนนะ

นางสาววาสนาอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเธอกับสามี
สามีชื่อว่านายอัธพลอายุ๓๕
และลูกชายวัยสามขวบไปโรงพักด้วยกัน
ไปแจ้งความที่สพนสุวรรณ
เพราะมีคนติดต่อมาว่าไปทำงานต่างประเทศไหม
ไปทำงานแคนาดาแต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายคนละห้าหมื่นบาทนะ
สามีพระยาคู่นี้อยากไปทำงานต่างประเทศ
จ่ายคนละห้าหมื่นรวมแล้วเป็นแสนค่ะ

ตำรวจก็สอบปากคำกันอยู่ปรากฏว่า
ตัวสามีลุกลีลุกลนอะไรก็ไม่รู้
อุ้มลูกชายวัยสามขวบขึ้นรถเก่ง
ขับออกไปจากโรงพักแล้วหายไปเลย
รถเก่งคันนี้ค่ะทะเบียนกไก่ททหนึ่งสามหกหกบุรีรำ
คนไปเจอมือถือทิ้งเอาไว้ข้างทาง

อยู่ในพื้นที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
มันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับอำเภอโนนสุวรรณ
เครียดเรื่องที่ถูกหลอกเงิน
และสามีระแวงเธอด้วย

แต่สามสี่วันก่อนสามีดื่มเหล้าหนัก

กลัวสามีสติหลุดแล้วเอาลูกไปด้วย

โอ้โหแจ้งความออกตามหากันทั้งคืน
สุดท้ายก็เจอวันนี้นะคะ
ตัวสามีคือนายอัธพลเนี่ย

เบลอพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง

พาลูกไปนอนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

ส่วนรถยนต์ที่ขับมาจำไม่ได้ด้วยซ้ำ

ก็ต้องถามอะเนอะว่าอะไรอะอะไร
ทำไมถึงต้องหอบลูกหนีขนาดนี้

ไม่ได้มีอะไร ขอกลับไปพักค่ะ โอเคพี่นะนะคืนนี้ไปนอนไหน นอนโคราชครับ
พี่รู้ไหมว่าทุกคนเขาเป็นห่วงอะพี่พาลูกกินข้าว

พาลูกนอน ครับครับ ก็ตามหาเลยนะพี่ ค่ะพี่ขอกลับไปพักค่ะ โอเคพี่นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ช่วยค่ะ ขอบคุณ ก่อนเนาะแต่ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหมพี่ ครับไม่เป็นอะไร

ไม่ค่ะแกกลับมาแล้วค่ะ
บอกแค่ว่าไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เครียดอะไรนะคะ

นางสัมผัสก็บอกว่าจอดรถอยู่ที่

เห็นนายอัธพลนั่งแท็กซี่มานะคะ

เธอก็ไม่รู้ว่านายอัฐพลหอบลูกหนี

มีคนตามฆ่าอย่าถ่ายรูปนะ

แล้วนะอย่างนี้ น้าก็เลยเห็นท่าไม่ดี

โทรศัพท์ไปบอกพ่อของนายอัฐพล

ก็พยายามจะไปปลอบกลัวว่าจะยิ่งหนี

แล้วก็รอให้ทางภรรยาให้ทางครอบครัวมารับ

ขอให้จบเรื่องเท่านี้ก็แล้วกัน
ไม่ติดใจอะไรแล้วขอความร่วมมือกับสื่อ

อัฐพลอีกนะกลัวเขาเครียด

ที่ช่วยตามหาพ่อลูกทั้งคู่
จนเจอและปลอดภัยค่ะ